คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ และนาวากาศตรีสิทธาธิวารีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสอง ท่านนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดี ค่ะ
โหวันนี้มาคึกคักกันจริงเลย

ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
คือตอนนี้สร้างพักเปิดตัวพักมาเนี่ย

บางคนบอกว่าส่งคุณสิทธาลงผู้ว่ากรทมรับเลือกตั้งเนี่ย
เพื่อให้พักเนี่ยจะได้รู้จัก
คนรู้จักไทยสร้างไทยอะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นะ เอา จริงเลยนะ เราส่งเอาจริงค่ะ เพราะว่าเอ่อพวกเราเนี่ยนะคะ
เราได้ผูกพันกับกรุงเทพมหานครมานาน
ดิฉันเป็นสสกรุงเทพสามสิบปี ผู้พันปุ่นเป็นสเป็นสสมายี่สิบสองปี นะคะ อ่า ครับ
และการส่งครั้งนี้ เราคิดว่ากรุงเทพต้องการผู้ว่า ครับ
ที่จะทำในสิ่งที่ผู้ว่าคนอื่นในอดีตยังไม่เคยทำ

ต้องการการเปลี่ยนแปลงให้ทันกับโลกยุคใหม่

ต้องแก้ไขปัญหาพื้นฐานที่หมักหมม ตั้งแต่เช้า

ต้องเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต
ตั้งแต่การเดินทางการทำมาหากินการเรียนหนังสือทุกอย่างเลย

ปัญหาพื้นฐานต้องถูกขจัดและต้องเตรียมที่จะเดินหน้าสู่
สิ่งที่คุณหญิงหน่อยบอกว่าผู้ว่าท่านอื่นไม่เคยทำ

คำเดียวปั๊บคนกรุงเทพจับต้องได้เลยฮะ
ครับ คนกรุงเทพอาจจะมีคำถามในใจนะครับครับ
ว่าทำไมกทมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้
ทำไมผู้ว่าไม่เคยทำแบบนั้นแบบนี้
แล้วก็ผมอยู่ในกรุงเทพมหานครมาห้าสิบกว่าปี
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ากรุงเทพมหานครพัฒนาไปมากขนาดไหน

แล้วก็ในคำตอบนั้นก็จะมีคำถามว่าทำไมไม่ทำไอ้นู่นทำไมไม่ทำไอ้นี่
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมจะทำนะครับ
ผมก็เลยบอกว่าผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากรทมไม่เคยทำ
ในภาพใหญ่คือผมมองปัญหาของกรทมเหมือนภูเขาน้ำแข็งครับ
ภูเขาน้ำแข็งที่เราเห็นพ้นน้ำแล้วเป็นอุปสรรคขัดขวางการเดินทาง
หรือว่าขัดขวางภารกิจนโยบายต่าง
มันคือเห็นอยู่ข้างบนแต่ข้างใต้เนี่ยมันมีอีกมากกว่าอีกสิบเท่า
ที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งเราไปทุบข้างบนน้ำแข็งก็ดันขึ้นมา
มันก็ลอยขึ้นมาเกะกะเราอยู่ดี เราต้องทุบไปที่ปัญหาข้างล่าง ครับ
ซึ่งปัญหาข้างล่างนี่คือสิ่งที่ผมจะเข้าไปทำ
รวมถึงด้านบนด้วยนะครับโดยจะมีคำถามว่าเข้าไปแล้วจะทำอะไร
ผมบอกเลยครับนโยบายเร่งด่วนที่เราจะทำเป็นอันดับแรกนะครับ
การแก้ปัญหาเนี่ยต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเราไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยกทมเบ็ดเสร็จอย่างเดียว
แต่ว่าเราจะรู้ว่าทรัพยากรที่เรามีคือกรุงเทพมหานครลงทุนกับระบบระบายน้ำไปแล้ว
แสนกว่าล้านบาท ในแสนกว่าล้านบาทก็ระบายน้ำอย่างที่เราเห็นครับ
มันยังมีน้ำรอระบายทุกที มันมีน้ำรอระบาย
ซึ่งผมบอกแล้วว่านโยบายผมพื้นที่ที่เรียกว่าน้ำรอระบายเราจะไม่ใช้
เราจะบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ทั้งผู้ว่าและผอเขตต้องไปเดินลุยน้ำ

ไหนยังมีน้ำท่วมอยู่ผู้ว่าผอเขตต้องไปเดินลุย
ถ้าประชาชนยังเดือดร้อนคุณต้องเดือดร้อนด้วยนะครับ
แล้วผมจะบอกว่าอันดับแรกที่เข้าไปที่ผมจะทำ
คือการทดสอบระบบระบายน้ำทั้งหมดของกทมแล้วนำเสนอให้ประชาชนเห็น

คูคลองที่บอกว่าขุดลอกผมจะปล่อยน้ำทีละคลอง

ใช้งบประมาณไปตั้งปีหนึ่งตั้งไม่รู้กี่ล้านบาทเนี่ย

ระบบต่างของการระบายน้ำมีการบริหารจัดการที่ดี
ผมบอกเลยว่าถ้าผมเข้าไปบริหารจัดการ
ผมจะทำให้ระบบระบายน้ำของกรทมที่ลงทุนไปแล้วแสนกว่าล้าน

และจะดีขึ้นกว่าเดิมทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์

ก็คือจะบอกว่าการจราจรเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้ control โดยไม่ได้ไม่ได้ควบคุมโดยกทม.

ผมก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องที่เป็นตำรวจที่เป็นเตรียมทหารด้วยกันอยู่แล้วเนี่ย
ก็จะพูดคุยกันแล้วก็บอกเฮ้ยนี่คือเมืองหลวงของประเทศไทย
ถ้าทุกหน่วยงานไม่ช่วยกันหน้าตาของเราอยู่ที่นี่
ถ้าเราไม่แก้ตั้งแต่ตรงนี้เท่ากับว่า
เราไม่ได้เป็นค่าของประชาชนเราไม่ได้รับใช้ประชาชนอย่างแท้จริง
ผมจะชวนตำรวจทุกคนมาช่วยกันแล้วก็ขันน็อตกับจราจรร่วมกับกทม.

ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนการระบายน้ำ
แต่ผมจะทำให้ดีที่สุดและจะอธิบายกับประชาชน
ให้เข้าใจว่าเราทำได้แบบนี้เพราะข้อจำกัดอะไรบ้าง

ซึ่งเราเคยเห็นบัตรแมงมุมบัตรอะไรต่าง
ที่คิดจะทำกันมาตั้งกี่ปีแล้วก็ไม่ทำให้สำเร็จ
ผมจะเข้าไปดูในปัญหาแล้วจะหยิบปัญหามาให้พี่น้องประชาชนเห็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นปัญหากับกทม ครับ
ทุกคนจะมีคำตอบแล้วจะไม่เกิดคำถามว่า
ทำไมผู้ว่าไม่ทำอย่างนั้นทำไมผู้ว่าไม่ทำอย่างนี้

ผมจะทำในสิ่งที่กทมและผู้ว่ากทมไม่เคยทำครับ
ส่งสกด้วยไหมฮะ เต็มทุกเขต

เขตเลย ส่งผู้ว่ากทมด้วย ครับ
นี่จะเป็นผู้ว่าคนแรกที่คืนอำนาจให้กับประชาชนคนกรุงเทพค่ะ
ได้มาใช้ในการ ร่วมกัน
ผมจะบอกว่า ในในนโยบายครับ
ในส่วนของการคืนอำนาจให้กับประชาชน
พี่น้องประชาชนคนกรุงเทพจะมีส่วนร่วมในการเลื่อนรถปลดย้าย
ข้าราชการกทมผ่านระบบบล็อกเชน

ทำได้ครับ ระบบสมัยใหม่เนี่ยเป็นระบบที่ตรวจสอบได้

การเลื่อนรถปลดย้ายไม่ต้องเอาของขวัญมาให้ผู้ว่า
ทุกวันเทศกาลไม่ต้องมาทำดีให้เห็น
คุณทำดีให้ประชาชนเห็นประชาชนจะบอกผมเองว่า
คุณทำถูกต้องหรือไม่ แต่ว่าคนก็จะบอกว่า อ่า
แล้วข้าราชการจะเอาคุณเหรอผมเป็นข้าราชการมาก่อนครับ
ผมรู้ว่าทั้งหมดของข้าราชการ
อาจจะมีคนที่ใช้ระบบอุปถัมภ์บ้างอะไรบ้าง
แต่คนที่เขาทำงานด้วยความจริงใจ
แล้วต้องการเป็นค่าของแผ่นดินต้องการรับใช้ประชาชนจริงๆเนี่ย
มีอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะสนับสนุนในนโยบายผมครับ

คงได้คุยกันอีกยาวอีกหลายวันกว่าจะเลือกตั้งยี่สิบสองพฤษภาคม
สุดท้ายให้คุณหญิงสุดารัฐผู้พันปุ่นด้วยนะฮะ
มั่นใจขนาดไหน กับการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ ก็จะถามเยอะครับว่าคิดว่าจะชนะไหม
คิดว่าจะได้ที่เท่าไหร่ ทำไมเปิดตัวช้าจัง อ่า นั่น
จะฟื้นมดงานของไทยสร้างไทยยังไงอะ
ก็คำว่ามดงานอาจจะไปซ้ำกับกับ
เอาเป็นว่าเราเราจะทำยังไงนะครับผมบอกว่า
เมืองหลวงครับบ้านเมืองเนี่ยเราเคยได้ยินว่า

ผมก็จะบอกว่ากรุงเทพไม่สามารถสร้างเสร็จด้วยคนคนเดียว

รับฟังแล้วขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามั่นใจแค่ไหน
ผมทำในสิ่งที่ดีที่สุดผมทำเต็มหน้าที่ที่ผมต้องทำนะครับ
ผมจะเดินหน้า ทำประชาสัมพันธ์
ทำให้ประชาชนเห็นว่าในสิ่งที่เราเคยทำมาแล้ว
ในสิ่งที่เราคิดจะทำและในสิ่งที่เราจะทำให้ในอนาคต
เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ที่เหลืออยู่ที่ประชาชนตัดสินใจ
ผมทำให้ดีที่สุดและสู้จนวินาทีสุดท้ายครับครับ

ถึงแม้ว่าเราจะมีข้อกำหนดข้อจำกัดเรื่องเวลา
เพราะเราเพิ่งตั้งพรรคเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ครับ
แต่เราสู้เต็มร้อยค่ะเพื่อคนกรุงเทพ
และเรามั่นใจค่ะว่าผู้ว่าของเราสิทธาธิวารี
จะทำในสิ่งที่ผู้ว่าคนอื่นไม่เคยทำ
จะคืนอำนาจให้ประชาชน
ประชาชนคนกรุงเทพไม่เคยมีส่วนร่วมในการจัดสรรงบประมาณ
และบริหารโครงการของกทม.
แต่ผู้ว่าสิทธาจะเอาอำนาจนี้ให้กับประชาชนค่ะครับ

เบอร์ไหนก็ได้ครับเมื่อ เมื่อวานถามแล้ว อ่า
จะเอามีเบอร์ไหนในใจผมบอกไม่มีครับ

ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่มาพูดคุยกัน
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์และนาวากาตรีสิทธาธิวารี
ขอขอบพระคุณ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ